ใครล่ะเป็นเศรษฐีคุณหรือเปล่าฉันหรือเปล่ามาเช็คดูหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกหลากหลายเรื่องราวของวงการบันเทิงนั่นเองค่ะ ใช่
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปค่ะมาเก็บตกคนดวงเฮงกันดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่างวดนี้หลายคนกลายเป็นเศรษฐีนะคะรวมไปถึงสองแม่ของดิฉันด้วยค่ะ
สองเพื่อนซีกันนะคะโอ้โหพี่สุนารีแล้วก็แม่ฮายอภพรคุณผู้ชม
ไปดูกันเลยดีกว่านี่นะคะงวดนี้ต้องบอกว่าแท็กทีมกันยิ้มออกเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปดูแม่ฮายกันก่อนเลยนะคะแกบอกเลยนะคะว่างวดนี้แม่ไม่โบนะคุณค่ะ
ค่ะ นี่คลิปคุณผู้ชมสามตัวหลังรวมกันสิบใบ สามตัวหน้าอีกห้าใบ อืม ค่ะ
นับให้แล้วนะคุณผู้ชมค่ะรวมทั้งหมดหกหมื่นบาทค่ะ
ที่โพสต์ค่ะนี่ เรียกว่าหน้าบานเต็มจอ
ไม่ใช่ เขาดีใจยิ้มหน้าบาน
กล้องมันซูมเข้าใกล้หน้าไปนิดนึง แม่บอกว่าแม่วันนี้อารมณ์ดี
แม่บอกว่าแม่ถูกกรุบกรีบ
เออแม่ก็บวกลบคูณหารอยู่นะคะ

แต่ถ้าว่านับยังไม่ครบข้ามวันขนาดนี้น่าจะหลายสิบหลายร้อยใบหรือเปล่า
แต่ที่แน่แม่หน้าบานมาก ยิ้มแย้มหน้าบาน
ใช่จากแม่สู่คุณผู้ชมค่ะ
สาวพันธุ์คนนี้ก็ดวงเฮงรับเดือนเกิดเลยค่ะ
พันวรการนั่นเองถูกรางวัลสามตัวท้ายหนึ่งใบถ้วน
เธอเล่าว่าเธอฝันถึงคุณยายนะฮะคุณยายเนี่ยแล้วก็เห็นเลขเห็นอะไรก็ว่ากันไปนะ
อยากจะซื้อเนี่ยห้าเก้ากับหกเก้าแต่มันหาซื้อไม่ได้คุณผู้ชม
ก็เลยได้เลขห้าแปดมาแทนก็เลยได้ยิ้มกรุบกริบกันไปสี่พันบาทค่ะ
อกจากนั้นค่ะนี่เมื่อวานนี้เราพูดถึงแฟนสาว
พูดถึงแฟนเขาหน่อยดีกว่าคุณนิววงศกรนี่ติดโผล่คนดวงเฮงด้วย
ยิ้มกันกรุบกริบเลยเพราะว่าถูกเลขท้ายสองตัว
ไอ้เลขเจ็ดเก้าเนี่ยถูกมาสามใบพี่แจ๊คแล้วออร่าจับเลยนะคะ
ได้ขนมพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอินเนอร์หวานใจเขาน้องนาว
บอกเลยว่าฉันเกรี้ยวกราดมากกับการดวงเฮงของเธอในครั้งนี้
ในละครเขาน่ะแม่เบี้ยน่ะ นี่ไงรูปนี้

เมื่อวานนี้ใต้รูปนี้แหละเชอรี่
พี่เอเนี่ยนะเขามาโพสต์มาเม้นเอาไว้นี่

ก่อนออกสลากด้วยนะจ๊ะแปดห้าสี่โพสต์บอกไปเลย
แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมเลขมันสลับไปมากันแบบนิดเดียวเลยคุณผู้ชม
เข้าเป้าไปเลยค่ะเพราะว่าเลขนี้เนี่ยนะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
คือถ้าคนเล่นเป็นเขาเห็นตัวเลขแบบนี้ก็เอาไปสลับนิดสลับหน่อย

ถ้าใครสลับได้ก็หน้าบานกันไปเลยจ้ะ
วงการเสี่ยงโชคให้กับคุณเอสุภาชัยปรบมือ เย้ นะคะ
คุณผู้ชมค่ะอันนี้เดบิวเข้าสู่วงการไปแล้วนะจ๊ะ
อีกคนนึงละกันคนนี้ก็ขอชิงชัยเหมือนกันเป็นเจ้าแม่เหมือนกัน
ลำไยหายทองคำค่ะนี่คนนี้ไม่ธรรมดานะคะไปขึ้นหมุนวงล้อรางวัลเมื่อวานนี้
เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยสวยจึ้งหน้าผมเป๊ะสุดยอดไปเลยค่ะ
แถมยังให้โชคอีกด้วยนะเรียกว่าไปครั้งแรกก็พาคนเฮงทั้งประเทศเลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูดีจับสังเกตดี
เลขท้ายของน้องลำไยหายทองคำรถ ที่น้องนั่ง ไปรถ ตู้ รถตู้นี่ รถใช่ไหมรถ ตู้รถ ตู้
เก้าเจ็ด เป๊ะเป๊ะรางวัลที่สองตัวท้ายมันออกเจ็ดเก้าสลับกันนิด
เดียวคุณผู้ชมค่ะโอ้บอกเลยนะถ้าใครเล่นเป็นนะซื้อตามนี้แล้วก็สับนิดหน่อย
รับรองเฮงรวยแน่นอนนะคะอะเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของน้องลำไยกันหน่อยนะคะ
คลิปส่งมาให้บันเทิงไทยรัฐเลยพอหมุนเสร็จนะจ๊ะ
ก็ลงมาให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐเลยส่งคลิปมาแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็น้องบอกว่าเธอเนี่ยยังแบกความหวังของหมู่บ้านอะไรรู้ไหม
คุณมีคนชอบมาส่งแมสเต็ดอะนะหมุนให้ออกนะหมุนให้ถูกรางวัลนะ
ให้ถูกเลขที่ฉันซื้อนะ เอออะไรเอาไปฟังเสียงค่ะ
จริงๆแอบกดดันนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ หลายคนมากเลยนะคะ แท็กเข้ามาใน Facebook บอกว่า
อย่าลืมจับให้ตรงกับที่พี่ซื้อนะอย่าลืมหมุนให้ตรงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แบบเอาดีๆนะเธออะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนเนาะว่า
ดวงของใครมายังไงนะคะ ว่างวดนี้ใครจะถูกใครจะไม่ถูกนะคะ
ก็ให้ทุกคนไปลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะคะ ใครถูกก็ดีใจด้วยนะคะ
ใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะงวดหน้ายังมี
เรื่องจริงงวดหน้ายังมีไม่เป็นไรนะจ๊ะแต่ว่าลำไยถ้าให้โชคแบบนี้ไปบ่อย
ไปหมุนวงล้อบ่อยนะ ใช่แต่เอาจริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าจะหมุนให้ได้ออกมายังไง
เพราะว่าเราก็คาดการณ์ไม่ได้เหมือนกันมันก็เป็นไปตามระบบของเขา
เหมือนเราอย่างนี้ประกาศวันออกสลากใช่ไหมบางคนชอบแบบพี่แบบป้าแม่ข้างบ้านอะไรอย่างนี้บอกว่า
พูดให้ถูกนะพูดให้ถูกนะเอ้าแม่จะไปพูดให้ถูกยังไงล่ะ
แต่มันก็มีกระบวนการความโปร่งใสเขาก็เปิดเผยให้ดูชัดเจนกันไปนะคุณผู้ชมนะ
ดวงเฮงดวงดีกันไปนะงวดหน้าก็เอาใหม่กันต่อนะคุณผู้ชมนะ